กลับมาติดตามข่าวเช้าไทยรัฐวันเสาร์อาทิตย์กันต่อนะคะช่วงนี้มาดูเรื่องของการเมือง
เมื่อวานนี้นะคะมีการจัดงานเป็นการรำลึกถึงการสลายการชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เขาจัดกันที่แยกราชประสงค์
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ ที่จุดนั้นเมื่อวานนี้ในกิจกรรมมีหลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นการจุดเทียนการวางดอกไม้บริเวณป้ายแยกราชประสงค์
ซึ่งคนที่มาร่วมงานและเป็นคนสำคัญคือคนนี้นะคะคุณสมบัติบุญงามอนงพร้อมกลุ่มนปช.
ก็ร่วมกันค่ะจัดกิจกรรมที่หน้าห้างสรรพสินค้าอมรินพลาซ่าหรือว่าแยกราชประสงค์
บอกว่าเป็นการรำลึก แปด ปีการสลายการชุมนุมของกลุ่มนปชเมื่อปี ห้า
ค่ะก็ได้รับการอนุญาตจากตำรวจนครบาลลุมพินี ซึ่งหลังจากได้รับอนุญาตแล้ว
ตำรวจก็จะต้องมีหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยด้วยนะคะ
บอกให้เดินแถวไปจุดเทียนและวางดอกไม้บริเวณป้ายแยกราชประสงค์ได้
โดยมีนายสมบัติเป็นตัวแทนผูกผ้าแดง
ระหว่างการทำกิจกรรมมวลชนเขาก็มีการร่วมกันร้องเพลงเพื่อมวลชน
และแสงดาวแห่งศรัทธาร้องเพื่อที่จะไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิต
ก่อนจะแยกย้ายกันกลับตามที่ได้ตกลงกันไว้กับตำรวจนะคะ
โดยไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้น
นายสมบัติได้ทวงถามถึงความยุติธรรมให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตเมื่อปี ห้าสาม ด้วยนะคะ
และหากยังเป็นเช่นนี้ก็ยืนยันว่าจะมาแสดงสัญลักษณ์ที่แยกราชประสงค์ทุกปีเลย
ด้านนายรังสิมันโรมอันนี้เขาบอกว่ามาร่วมงานด้วยนะ
แต่ว่าไม่ได้มาในนามกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เพราะกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเขาก็เตรียมมีกิจกรรมใหญ่อยู่แล้วแหละ
ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
นายรังสิมันโรมแก่นำกลุ่มคนเลือกตั้งบอกวันนี้มาร่วมสังเกตการเกี่ยวกับกิจกรรม
มาแบบส่วนตัวนะไม่ได้มาในนามของกลุ่ม
โดยวันนั้นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ซึ่งเป็นกิจกรรมของกลุ่ม

ก่อนหน้านี้มีการบอกว่าจะเดินขบวนไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เขาก็ยืนยันเหมือนเดิมนะว่าจะเดินไป
เดินไปเพื่อเป็นการทวงถามและเรียกร้องการเลือกตั้ง
ภายในปีนี้จากนายกแม้จะมีฝ่ายความมั่นคง
เขายอมรับบอกมีคนมาพูดคุยเหมือนกันบอกให้ยุติการเคลื่อนไหว
ซึ่งหากมีการเข้าควบคุมพื้นที่
กลุ่มคนอยากเลือกตั้ง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้
ก็จะไม่ออกจากพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
รวมถึงหากเกิดความรุนแรงขึ้นในการชุมนุม
บอกถือเป็นความรับผิดชอบของทั้งสองฝ่าย
ชุมนุมอย่างสันติตามกรอบของกฎหมาย

แหล่งข่าวของคอสชก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
พูดถึงเกี่ยวกับกิจกรรมวันที่ ยี่สิบสอง บอกว่าเป็นห่วง
หากมีการเคลื่อนขบวนมายังธรรมเนียบรัฐบาล
อาจจะเกิดการปะทะกันหรือส่งผลต่อการจราจร
ก็เลยขอให้ผู้ชุมนุมยึดกรอบของกฎหมาย
ส่วนตำรวจจะมีหน้าที่หลักในการดูแลแล้วก็ประคับประคองสถานการณ์นะคะ
พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามณกุลรองผบตรบอกว่า
เบื้องต้นทางนครบานซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่
เป็นผู้รับผิดชอบหลักด้วยในการดูแลการชุมนุม

ไม่อนุญาตให้เคลื่อนขบวนออกนอกพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
โดยเด็ดขาดเพราะ ว่าจะไป ส่งผลกระทบต่อการจราจรเรามาร่วมกัน
ถ้าส่งผลกระทบต่อการจราจรถือว่าผิดกฎหมาย
และหากฝ่าฝืนจะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมาย
ส่วนอดีตนักการเมืองอีกหนึ่งท่านแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เหมือนกัน
ก็คือนายถาวรเสนเนียมอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ได้ฝากถึงทั้งฝั่งของรัฐบาลและฝั่งของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
บอกอยากจะให้เจรจากันแบบใจเย็น
เพื่อป้องกันการเกิดเหตุการณ์รุนแรง
เพราะว่าก่อนหน้านี้บ้านเมืองก็บอบช้ำมามากแล้วค่ะ